คุณผู้ชมครับฝนตกแบบนี้คุณผู้ชมซักผ้าหรือยัง
ซักแล้วซักแล้วตกทุกทีแหละ แล้วก็ตากด้วย
ซักแล้วเดี๋ยวพาไปตากเป็นไงเฉียบขาดเฉียบคม
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดตาก พาไปที่นั่นเพราะอะไรรู้ไหม ค่ะ
เขาบอกว่าเห็ดเห็ดที่นั่นขายดีขายดีมากคุณเหนื่อยใจอะไร
เหนื่อยกับคุณ
เดี๋ยวจะพาไปดูการขายเห็ดที่จังหวัดตากครับ
นี่เลยโอ้โหแผงเห็ดเพียบ
ที่นี่ครับที่บริเวณถนนผลโยธินช่วงอำเภอสามเงาอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับ
ตรงนี้แหละพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงขายเห็ดที่เป็นเห็ดหายากครับ

เห็ดเห็ดอะไม่เป็นไร

เห็ดโคน เห็ดโคน ยังไม่ได้ตอบเลย

เขาบอกว่าฤดูการนี้เป็นฤดูที่เห็ดโคนให้ผลผลิตออกมาเยอะ
เก็บมาบริโภคเก็บมาขายกันเพียบเลยครับคุณผู้ชมครับ

กิโลกรัมเนี่ย สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนี่นี่เห็ดโคนอยู่อย่างนี้

ไปดองนะเขาไปแช่เกลือแช่เกลือไว้
นั่นแหละเอาไว้ทานได้ทั้งปีเลย

แล้วเห็ดโคนที่นี่ราคาดีนะ
เห็ดโคนั้นเป็นเห็ดที่หายากแล้ว
พลาดไปแล้วเนี่ยต้องรออีกทีปีหน้าแต่อย่างที่ผมบอกก็ไปหาทานได้กับเห็ดโคนที่เขาแช่เกลือเอาไว้
อันนี้ก็สามารถเก็บเอาไว้ได้นานอยู่นะครับ
คือปีนี้เนี่ยเห็ดต้นฤดูมันออกมากกว่าทุกปีด้วย
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ยิ้มหน้าบานเลยเพราะเป็นเห็ดที่มีความต้องการสูงมากในท้องตลาด
จริงครับน้องใบตองเห็ดเนี่ยจะออกมาให้กินสองช่วงเวลานะครับ
ก็คือต้นเดือนกันยาจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนของทุกปี
แล้วมันจะหมดฤดูเนี่ยโอ้โห คือพอหมดฤดูปั๊บมานั่งคำนงคำนวณดูเนี่ย
สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเนี่ยวันละ สองพันถึงห้าพัน บาทเลยนะ

แต่ละคนเขาก็จะมีอาชีพอื่นอยู่แล้วเนาะ
แต่ในช่วงนี้เป็นฤดูของเขาเนี่ยเขาก็จะไปหาเห็ดมาขายแบบนี้แหละครับ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่บางทีแห่ไข่มดแดงช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหาเห็ดนะ

โอ้โหช่วงนี้เป็นหน้าเห็ดโคนเนอะ
ได้ทานกันแบบอิ่มน้ำสำราญกันไปนะคะ